คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องนี้
พร้อมให้คุณผู้ชมไปดูคลิปหน่อย
เด็กชายปสี่ถ่ายไว้นะฮะว่าสนามเด็กเล่นของโรงเรียนเนี่ย
ไม่รู้ใครมาเล่นชิงช้ามันแกว่งเอง
แล้วพอเด็กถ่ายไปถ่ายมาแล้วก็ค่อยดู

ตอนถ่ายอยู่นั้นพอแน่ใจว่าผีแน่นอน
เด็กบอกงี้กูวิ่งแล้ว คุณผู้ชม เออไปดีกว่า ไม่อยู่ดีกว่า

จริงแล้วเด็กชายคนนี้กำลังแอบถ่ายอยู่นะ
ก็สายมือถือไปมาเอ๊ะ ชิงช้ามันแกว่งได้ยังไง
ไหนลองถ่ายไปตรงอื่นซิว่ามีคนหลบอยู่แถวนี้หรือเปล่า
พอเห็นว่าไม่มีคนเท่านั้นแหละเด็กชายคนนี้คุณดูสิ
เขาพูดขึ้นมาบอกกูหนีละกูไปแล้ว
พูดอยู่คนเดียวนะแล้วก็วิ่งหนีไปเลยนะฮะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับภายในโรงเรียนแห่งหนึ่งนะฮะ
ที่อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่นะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงโพลเพลย์คุณ
คือยังไม่ดึกเลยนะประมาณสักหกโมงเย็น
คือน้องเขาเรียนพิเศษเลิกจากเรียนพิเศษ
เสร็จแล้วก็มานั่งรอเดี๋ยวคุณยายกำลังจะมารับใช่ไหม
ก็นั่งรอตรงนี้อยู่คนเดียวเพราะว่าเพื่อนคนอื่นกลับไปแล้ว

แล้วก็นั่งรออยู่แถวสนามเด็กเล่นข้างรั้วโรงเรียนตรงนี้แหละ
ตอนแรกนะก็จะเดินไปนั่งตรงชิงช้า
แต่ปรากฏไป มองไปเอ้าชิงช้ามันแกว่งได้ยังไง

เด็กชายปสี่นะเห็นชิงช้าแกว่งไกวอยู่แบบนี้

ยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปไว้นะครับ
แล้วก็ถ่ายไปรอบเอ้าไม่มีใครสักคนเลย
ลมมันก็ไม่ได้พัดแล้วมันแกว่งได้ยังไง
ทีนี้ฮะเอกใจขึ้นมา สงสัย ผมโดนผีหลอกครับ ตอนนี้กำลังจะสอบถามคุณยาย

ตอนนี้ยายบอกว่าหลานก็มาเล่าให้ฟัง
ว่าเจอผีเจอผีแกว่งชิงช้านะฮะ
แล้วก็หลานเนี่ยนอนไม่หลับนอนภาวะทั้งคืนเลยนะครับก็กลัวนะฮะ
วันรุ่งขึ้นยายก็เลยพาไปรดน้ำมนต์

นำไข่หนึ่งฟองทูบเทียนนะครับมาใส่ในสวิงนี้
เขาเรียกว่าพิธีส่อนขวัญ

หวังให้หลานจะได้ไม่กลัวไม่หวาดภาวะ
และไม่ต้องโดนผีหลอกอีกแล้วนะฮะ
นี่แหละครับก็เป็นภาพเหตุการณ์ตามความเชื่อแล้วกันนะฮะ
เราก็พิสูจน์ไม่ได้ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ